อบจมหาสนุก
กลับมาสนุกกันต่อกับอบจมหาสนุกครับพี่ลิงครับ
ครับช่วงนี้นะครับคือช่วงที่จะใช้ความสามัคคีของคนในชุมชน ชุมชน
ใช่ แล้ว เพื่อร่วม แรงร่วมใจกันนะครับมาเล่นเกมพิชิตเงินรางวัลนะครับ
เพื่อนำมาพัฒนา ชุมชน ของเรา พัฒนาชุมชน ของตัว เอง

ก็เหมือนกันมีชุมชนหนึ่งเขาอยากได้ให้เราช่วยเหลือ

ชุมชนเกาะเลิ่ง ค่ะ เกาะ เลิ่งอ้าว
เกาะเลิกจะเป็นอย่างไรนะครับ

ชุมชนบ้านเกาะเลิ่งครับ
ชาวบ้านที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่มีอาชีพทำอิฐมอนครับ
ตลอดสองข้างทางในชุมชน
ก็จะเห็นอิดหมอนวางเรียงรายหน้าบ้านแทบทุกหลังกันเลยทีเดียว

เราก็จะได้เห็นภาพชาวบ้านทั้งผู้ใหญ่และเด็ก
มารวมกันอยู่ที่สาลารวมใจที่ตั้งอยู่กลางชุมชน
สถานที่สำหรับพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันของผู้ใหญ่
ส่วนเด็กๆครับก็จะได้วิ่งเล่นและอ่านหนังสือกัน
แต่ด้วยความขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ
ทำให้ศาลารวมใจแห่งนี้เนี่ยยังสร้างไม่เสร็จสมดังความฝันของชาวบ้าน
นั่นคือการทำห้องสมุดชุมชนขึ้นภายในสารารวมใจแห่งนี้
พวกเขาเนี่ยอยากได้โต๊ะเก้าอี้และหนังสือดีๆเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีที่อ่านหนังสือประจำชุมชนกัน
ก็อยากได้สิ่งเรียนรู้เข้ามาอยู่เข้ามาสู่ในชุมชนเพื่อเด็กเยาวชนของเราวันข้างหน้าต่อไปจะได้ไม่จะไปจ้องยุ่งยาเสพติด
เวลามาอ่านหนังสือหนูจะมาอ่านกับพวกเพื่อนๆที่นี่ค่ะ
อยากได้หนังสือใหม่หนูจะได้ความรู้เพิ่มค่ะ
ดูจากความร่วมแรงฝึกซ้อมเกมของทุกคนแล้วเนี่ยต่อให้ต้องขนอิดเป็นร้อยก้อนก็ไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยแน่นอน
มาดูกันครับว่าพวกเขาเนี่ยจะได้เงินทุนไปสานฝันทำห้องสมุดชุมชนเพื่อเด็กๆจะได้มีโต๊ะเก้าอี้ไว้นั่งอ่านหนังสือกันหรือไม่
เอาใจช่วยพวกเขาไปพร้อมกันครับ

บาย วันนี้ตั้งใจที่จะมาท้าเรา
เพื่อที่จะเอาเงินรางวัลไปทำอะไร
เราก็ได้จัดทำห้องสมุดนะคะ

เพื่อให้น้องๆหนูๆแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ย

สำคัญนะ ก็อยากจะทำห้องสมุดให้กับชุมชน
ทีนี้หลักการง่ายๆ ชุมชนนี้เขาแข็งแกร่งเรื่อง

เพราะ ฉะนั้น เกมการแข่งขันของเราในวันนี้อิฐ มอน ครับผม
ก็จะนำอาชีพของชาวบ้าน

มาแข่งขันกับเกม
ผลอิดพิชิตฝัน

กติกาการแข่งขันเกมขนอิดพิชิตฝัน
ชาวบ้านจะต้องช่วยกันเรียงอิดใส่กระเตง

หากทำสำเร็จก็รับไปเลยทันทีสามหมื่นบาท

ก็จะลดลงเหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ

พร้อมไหม พร้อม

สู้สู้สู้
เวลาไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว สู้สู้สู้สู้เร็วเร็ว
มาหาโซโซ โซโซโซโซโซโซ
ครึ่งนาทีแล้วตอนนี้ครึ่งนาทีแล้วเร็ว

เร็วเร็วเร็ว

วางหัวไฟใจเย็นๆ
ไปเลย สู้สู้

สู้เร็ว นวินมาไวๆนวินเร็วนวินใจเย็นใจเย็นทันทันใจเย็นอะนวินน
ระวังหล่นระวังหล่น อ้าว อ้าว ท้ายท้าย
ได้ได้ครูอ๊อฟ ใจเ
เย็นขวาวางช้าๆใจเย็นๆเร็วเร็วว้าว ทวีใจเย็นใจเย็นได้อยู่แล้ว

ตอบแล้ว
ครูอ๊อฟมานี่ครูอ๊อฟมานี่แล้วได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วใจเย็
ครูอ๊อฟ สู้สู้สู้สู้เร็ว ว้าวเร็วเร็ว
เร็วเร็ว สู้สู้สู้สู้สู้ เร็วเร็วเด็กๆหลบลูก เร็วเร็ว เร็ว ชนะ พอแล้วพอแล้วมา
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เอ๊ะ เบาเบาเบาเบาใจเย็น ใจเย็น ตอนนี้นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบ ถือ หนึ่ง สิบกระเตง

เอาแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้คือว่า ลุ้นผลงาน

ได้ หก สิบหก
ลุ้นข้างหน้าให้เป็นเลขหนึ่งเท่านั้น
ถ้าด้านหน้าเป็นเลขสองเป็นเลขสาม

หรือไม่ได้ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเลขอะไร อะไร
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
ตาเออ ถึงไหม ตายแล้วตายแล้วเออ
คุณคะ พิธีกรเนี่ยห้ามทำร้าย พิธีกรในระหว่างทำงาน ทำร้ายจิตใจ
ยังไงก็แล้วแต่เห็นใจอาเหล่าอีฉันด้วย
เราอีใจ จะขาด ใจจะ ขาด แล้ว เราอีที่ยืนบิดเลยอะ ยืน บิดเลยเอา มา มาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง โอเค หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ้า อ้า อ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แพ้ก็คือแพ้ไม่ได้

ทก็สามารถทำห้องสมุดได้ ใช่ไหมคะกำนันเห็นไหม แม่ทำเวลาไปสองนาทีกับสิบหกวินาทีครับแสดงว่าภารกิจนี้เนี่ยไม่สำเร็จนั่นเองล่ะครับ
ถึงจะทำไม่สำเร็จเนี่ยแต่เชื่อว่าชาวบ้านทุกคน
ก็พยายามทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจอย่างเต็มที่เพื่อชุมชนแล้วล่ะครับ
ตอนนี้เราไปฟังความรู้สึกของชาวบ้านกันหน่อยดีกว่าครับ ก็รู้สึกภูมิใจ
แล้วก็มีความสุขสนุกสนานกันเราไม่ต้องการว่าจะได้เงินรางวัลมากมายอะไร
คือก็แค่ว่าในความสามัคคีของเราเนี่ยก็เราจะรู้ว่าชุมชนของเรามีความเข้มแข็ง
ได้เงินมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเราก็จะไปทำห้องสมุดชุมชน
แล้วก็เพื่อให้เด็กได้มีความรู้ให้คนในชุมชนได้มาอ่านหนังสือ
ในห้องสมุดที่ว่าเราได้จัดหามาให้เนี่ยค่ะ
ไม่เป็นไร ถือว่าไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ได้ไปครึ่งหนึ่ง
ได้ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อย่างน้อยต้องบอกเลยอย่างนี้ นี่
ถ้าหากว่าเราจะซื้ออิฐมอญซื้อที่ไหนคะกำนันปลาคะ

ถ้าจะซื้ออิฐมอนที่ ดีที่สุด แข็งที่สุด ดีที่สุดต้องซื้อที่ไหนคะ? ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องมาซื้อที่ตำบลบางปะหันอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เย้
เราขายนะครับก้อนหนึ่งเราก็ขาย
ซื้อข้อเดียวเราก็ ขอให้มา ขอให้มาซื้อ
ติดต่อได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางปะหันนะคะ
นำโดยท่านนายกนุกูลสุขเจริญค่ะ

บอกเลยว่าสนิทกับท่านนายกนุกูลนะคะ

ก็จะได้ดูแลอย่างดีไง

วันนี้เราเห็นพลังแห่งความสามัคคี
ครับ เด็กๆน่ารัก นะคะ ชุมชนเข้มแข็งแบบนี้ขอบน่ารัก

ขอบคุณพ่อจ้าแม่จ๋านะคะ ชาวจังหวัดพระนคร
และติดตามความสนุกสนานกับเราได้นะคะ
เข้าไปชมได้ใน เฟซบุ๊ก ของอบจมหาสนุก

เอาชื่อเอาชื่อฉันออกลำโพงหน่อยสิ

ขอบคุณคุณท็อปดารณีนุชนะครับ
คุณคุณปาไทยดีใจดีดีดี
อย่าลืมนะครับ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับผม
ใช่ แล้วค่ะ เรื่องราวดีๆเด่นๆโดนๆของจังหวัดท่านนะครับ
สนุกทุกที่โชว์ของดีทั่วไทยสามัคคี
ทุกวัยสู้สุดใจเพื่อชุมชน

จากการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านชุมชนมุสลิมหมู่ที่
ตำบลเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีที่สามารถเล่นเกมคว้าเงินสนับสนุนไปได้ สามหมื่น บาท
ทำให้วันนี้ครับพวกเขาได้นำเงินไปสร้างห้องน้ำใหม่
ภายในโรงเรียนสอนศาสนาอันวาลีซีนอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของเด็กและคนในชุมชน
ทางรายการอบจมหาสนุกก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ
มาแล้วจ้ากิจกรรมประจำสัปดาห์รับของที่ระลึกจากทางรายการอบจมหาสนุก
เพียงกดไลค์และกดแชร์และตอบคำถามมาทางเฟซบุ๊คอบจมหาสนุกว่า
เกมในช่วงขอแรงชาวบ้านแข่งขันกันทำอะไร
ระหว่างหนึ่งขนดินหรือสองขนอิด
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกต้อง
และทำตามกติกาสองท่านทางเฟซบุ๊คอบจมหาสนุก
ในวันศุกร์ถัดไปหลังจากรายการออกอากาศนะครับ
เกมในช่วงขอแรงชาวบ้านแข่งขันกันทำอะไร